ส่วนช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูชุมชนริมน้ำกันหน่อยนะคะ
ชื่อชุมชนว่าชุมชนจันทบูรณ์อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี

แต่ว่าตอนนี้ยังคงวิถีการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมไว้
และถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางการเรียนรู้วัฒนธรรมแบบเดิมๆให้กับคนรุ่นใหม่ค่ะ
ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ค่ะ
บ้านไม้เก่าแก่ที่เรียงรายสองข้างทาง
ยังคงสภาพสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิม

ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสบรรยากาศ
เสน่ห์ของวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
ที่มีอายุกว่า สามร้อย ปีค่ะ
สำหรับใครที่จะมาเดินเล่นที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์นะคะ
ที่นี่ค่ะเขาก็มีบ้านเรียนรู้ชุมชน
ซึ่งเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ของชุมชนนี้
ให้เราได้เข้าไปศึกษาถึงประวัติศาสตร์
สถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะ
เรียนรู้ชุมชนเลขที่หกสิบเก้าแห่งนี้เป็นบ้านเก่าแก่อายุกว่าแปดสิบปี
ด้านหน้าเป็นผนังก่ออิจฉาปูนหนาผสมสีเหลืองอ่อนตามเทคนิคของช่างสมัยก่อน
ภายในจัดแสดงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชุมชนริมแม่น้ำ
ซึ่งเคยเป็นย่านการค้าสำคัญ รวมถึงภาพถ่ายที่ทำให้ผู้เข้าชม
เหมือนได้ย้อนกลับไปสัมผัสวิถีชีวิตในวันวานของย่านริมน้ำจันทบูรณ์
มันบ้านเราสวย อันนี้เราเราบอกได้จากที่มี มีการถ่ายหนังถ่ายละครเยอะมาก
เราก็เอาจุดนี้มาเป็นจุดขาย ก็คือเรื่องสถาปัตย์
แล้วในระยะแรกที่เราเริ่มฟื้นฟูเราก็ปรับปรุงภูมิทัศน์
แต่ปรับปรุงภูมิทัศน์นี้เราไม่ได้ไปก่อสร้างหรืออะไรเพิ่มเติมเลย
เรายังอนุรักษ์ของเดิมอยู่นะคะ
เพียงแต่ว่าการอนุรักษ์ที่ง่ายที่สุดของเราก็คือเรื่องความสะอาด
เสน่ห์ที่น่าหลงไหลของที่นี่คือคนเก่าคนแก่
ที่ยังคงทำอาชีพค้าขายในตลาดชุมชนค่ะ
อย่างป้าไต้ทำขนมไข่ขายตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี
จนปัจจุบันอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว
ขนมไข่ของป้าไต้ขึ้นชื่อว่า
เป็นขนมเจ้าดังแห่งชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
ที่นักท่องเที่ยวต้องมาแวะชิมค่ะ
อีกหนึ่งร้านชื่อดังที่เปิดขายมานาน

ของขึ้นชื่อคือขนมปังสังขยาราคาเบาๆค่ะ
ห่อมี หก ชิ้น ขายในราคา สิบ บาท
สามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากจากจันทบุรีได้
ใครอยากมาเที่ยวชมวิถีชีวิตชาวบ้านแบบดั้งเดิม
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ตั้งอยู่บริเวณถนนสุขาพิบาล
อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี
มีร้านค้าเปิดขายให้นักท่องเที่ยวได้มาชมชิม
และถ่ายภาพเพลินๆตลอดทั้งวันค่ะ